เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ
กำลังตามล่ามือปืนอยู่เมื่อคืนนี้เนี่ยมีนักธุรกิจหญิงอยู่ที่สุราชธานี
ไปเจรจาจะร่วมหุ้นธุรกิจร้านคาแคร์ อยู่ดีๆคนร้ายเนี่ยแฝงตัวเข้ามาแล้วยิงใส่นัดเดียวเนี่ย ค่ะ
เสียชีวิตคาที่เลยนะฮะก่อนที่คนร้ายจะหลบหนีไปครับ
ผีมันเคยเล็กเจ้าเล็กกัน
นี่ฮะ ผู้ชายเสื้อเขียวที่ไปกอดศพอยู่เนี่ยเป็นพี่ชายของผู้ตายนะครับ
ทำใจไม่ได้ไม่ให้ใครเข้ามายุ่งเลย
ตำรวจก็ต้องพยายามเข้ามาเจรจาเพราะต้องตรวจสอบตามขั้นตอน
นี่ฮะญาติพี่น้องก็ต้องมาช่วยกันนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มคืนที่ผ่านมาครับ
เพราะเขาบอกช่วงโควิดเนี่ยมันกิจการไปไม่รอดก็เลยต้องปิดไป
แล้วผู้ตายเนี่ยเขามาคุยมาเจรจาด้วย
จะร่วมทำธุรกิจหรือจะมาเช่าที่อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ

สุดท้ายถูกยิงเสียชีวิตโอ้โห
ด้านหน้าร้านคาแคร์จะมีร้านกาแฟอยู่นะฮะอยู่ริมถนนบางชุมโถตำบลวัดประดู่ที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี
ในท้องที่สพเมืองสุราธานีนะครับ ผู้ตายชื่อนางจิตพัฒน์เชิดชูพงษ์เจริญ
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเจ๊หญิงค่ะอายุสี่สิบสามปีนี่ฮะ
คนร้ายเนี่ยยิงเข้าไปนัดเดียวนะครับกระสุนเนี่ยเข้าเบ้าตาซ้ายทะลุท้ายทอยนะฮะ
เสียชีวิตคาที่ นี่เจ๊หญิงนะครับในที่เกิดเหตุมีกล้องวงจรปิด
อยู่ตัวหนึ่งติดอยู่ที่คาแคร์นะฮะ ตำรวจถอดไปแล้ว ค่ะ อืม
บอกเดี๋ยวจะเอาไปกู้ภาพหรือไปดูว่าเออจะมีร่องรอยที่จะเห็นคนร้าย
หรือไม่อย่างไรเพราะเชื่อว่าน่าจะแฝงตัวเข้ามา
แฝงตัวมาเป็นลูกค้ากาโฟงกาแฟอะไรประมาณอย่างนี้
มีร้านกาแฟอยู่ข้างหน้าร้านคาแคร์แล้วเดินมายิงดุ่มเลย
ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับคุณภูริพัฒน์บุญนิน ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมามุมหนึ่งนะ นี่ดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมีอีกหลายมุมเดี๋ยวค่อยดูไป
นี่เป็นมุมอยู่ฝั่งตรงข้ามคาแคร์ที่เกิดเหตุนะครับห่างกันแค่ยี่สิบเมตร เมื่อคืนนี้ นี่ได้ยินไปแล้วใช่ไหม ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาที นี่เสียงปืน ปั้งนึงเลยค่ะเมื่อกี้
กับอีกสามสิบสองวินาทีนี่ฮะดังไปนัดหนึ่ง แล้วอีกนัดหนึ่งเนี่ยจะเกิดขึ้นตอน ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาทีสามสิบเก้าวินาที ใช่ค่ะ
นี่ นี่มีสองนัดนะ จากนั้น ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาทีห้าสิบเอ็ดวินาที
จะมีรถจักรยานยนต์เนี่ยขี่ตามหลังรถกระบะออกไป นี่กระบะไปแล้วแล้วก็มอเตอร์ไซค์
คาดว่าเป็นจักรยานยนต์ของคนร้ายนะฮะของผู้ต้องสงสัย
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุอีกมุมนึงนะครับ
ตรงจุดนี้เนี่ยยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาทีห้าสิบสี่วินาที
จะเห็นจักรยานยนต์คันหนึ่งซึ่งเป็นรถต้องสงสัยขี่ผ่านหน้ากล้องตัวนี้ขี่ไปอย่างรวดเร็ว
นี่นะฮะ จากนั้นไม่ถึงหนึ่งนาที มีรถยนต์กับจักรยานยนต์ขี่ตามไปอีกหลายคัน
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราได้มานะครับ
ช่วงยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสามสิบเก้าวินาทีเนี่ย
นี่ตรงนี้นะฮะ จะเห็นว่ามีคนขี่จักรยานยนต์ออกมาหลายคันแล้วก็มีคนกึ่งวิ่งกึ่งเดินออกมา
บางคนก็ลากจักรยานยนต์ออกมาอย่างเร่งรีบ อ่าออกไปจากจุดเกิดเหตุ มันเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนเสียงปืนเนี่ยเสียงปืนนัดแรกคือ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาทีสามสิบวินาที ที่ออกมากันหลายๆคนเนี่ยยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสามสิบเก้าวินาทีหลังเสียงปืใช่ค่ะ ค่ะ นประมาณสามนาที ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาทียี่สิบสี่วินาทีเนี่ยมีกล้องวงจรปิด ตัวเดิมนะฮะ

อ้าออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
คุยกันอยู่หน้าร้าน เหมือนกับมีการโทรอะไรหาอะไรกันแบบ
เนี่ยฮะคุยกันแล้วโทรหาใครด้วย

ก่อนที่ทั้งหมดเนี่ยจะพากันแยกย้ายออกจากตรงนี้ไป
อันนี้คือเขาตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมครับคุณอรัชพร

คือตรงนี้เป็นร้านคาแคร์ที่เขาปิดอะพูดง่ายคือเขาไปต่อไม่รอด

เขาต้องปิดกิจการแล้วแต่มีร้านกาแฟอยู่

คนเยอะขนาดนี้เลยเหรอล้อมรั้วสังกษีแบบนี้
หรือสถานที่ด้านในเขาทำอะไรกัน
พอมีเสียงปืนดังขึ้นเนี่ยมีคนถูกยิงตายไปคนหนึ่งเนี่ย
โอ้โหออกมากันเยอะแยะไปหมดมันเกิดอะไรขึ้น
ท่านผู้ชมครับตำรวจสพเมืองสุราชธานีวันนี้
เรียกพยานที่เห็นเหตุการณ์ตอนที่เจ๊หญิงถูกยิงเนี่ยมาสอบปากคำนะฮะ
มีเจ้าของคาแคร์ที่อยู่ที่จุดเกิดเหตุนะครับ
มีเจ้าของร้านกาแฟที่เป็นร้านที่อยู่ด้านหน้าร้านคาแคร์ที่ปิด
แล้วมีเพื่อนของผู้ตายอีกสองคนนี่มีอยู่สี่คนที่วันนี้เรียกมาสอบปากคำ
ทั้งหมดเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้ช่วงสองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่มเนี่ย
ได้นั่งคุยกันเพื่อตกลงทำธุรกิจรับจำนำรถ
คือเจ๊หญิงเองเนี่ยเขาก็เป็นนักธุรกิจที่มีเรื่องของธุรกิจรถเช่าในสนามบินด้วย
แล้วมาคุยกันเนี่ยเพื่อจะ ทำธุรกิจรับจำนำรถแล้วจะมาเช่าร้านคาแคร์ที่ปิดเนี่ย เป็นที่จอดรถ
จำนำมามันต้องมีที่จอด จะมาเช่าที่เนี่ยเมื่อคืนนี้เจ๊หญิงมาคุยด้วย ค่ะ อา
มาคุยกับเจ้าของร้านคาแคร์แล้วก็เพื่อนซึ่งคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุบอกว่าคนร้ายเนี่ยมากันสองคน
นะเป็นผู้ชาย ผอมสูงผิวดำแดง อายุน่าจะไม่เกินสามสิบ
เหมือนกับแบ่งหน้าที่กันด้วยคนหนึ่งดูต้นทางอีกคนนึงเนี่ยเดินเข้าไปจ่อยิง
แล้วมาที่ร้านคาแคร์ที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้เพื่อมาคุยกับเจ้าของคาแคร์
ที่ธุรกิจของเขาตอนนี้ขาดสภาพคล่องต้องปิด ก็มีกลุ่มเพื่อนๆอีกห้าหกคนมาคุยกันด้วย
นั่งอยู่ด้วยกัน ระหว่างที่คุยกันเนี่ยมีผู้ชายสองคน เดินมาที่ร้านคาแคร์
คือทุกคนก็คิดว่าเป็นลูกค้าร้านกาแฟหรือเปล่า เพราะหน้าร้านคาแคร์เนี่ยมีร้านกาแฟอยู่ อืม ค่ะ
ก็คิดว่าเป็นลูกค้ากาแฟนะเพราะว่าเขาจะมีคนเดินเข้าออกบ่อย
พอเจ๊หญิงคุยงานกับเพื่อนเสร็จกำลังเดินไปลานจอดรถเพื่อจะกลับบ้าน
ตอนนั้นนั่นแหละเขาบอกมีเสียงปืนดังขึ้น
แล้วผู้ชายสองคนนั้นวิ่งออกจากคาแคร์ไปขึ้นจักรยานยนต์แล้วขี่หนีไปอย่างรวดเร็ว
ผู้ชายที่ว่าคิดว่ามาซื้อกาแฟ วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
คราบเลือดนี่ยังติดค้างอยู่อันนี้เมื่อคืนนะแต่วันนี้ที่ลงพื้นที่ไปนี่ฮะตรงนี้เลย
มองเห็นเลยอะค่ะคราบเลือดยังเต็มเลยนี่ฮะคุณภูริพัฒน์ไปสำรวจที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ยังกันเชือกกันพื้นที่อยู่ วันนี้ตำรวจก็มาชุดพิสูจน์หลักฐานก็มาเก็บหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมนะครับ
ไปเจอกระสุนทองแดงขนาดจุดสามแปดซุปเปอร์ตกอยู่ที่พื้นด้วย ห่างจากจุดที่เจ๊หญิงถูกยิงแล้วเสียชีวิตอยู่เนี่ยประมาณยี่สิบเมตร
บอกว่าความจริงแล้วตัวเขาเนี่ยไม่รู้จักกับเจ๊หญิงนะ ไม่ได้รู้จักมาก่อน
ช่วงโควิดเศรษฐกิจมันโอ้โหมันไม่ไหวแล้ว
มันขัดทุนไม่มีสภาพคล่องต้องปิด
จนกระทั่งเมื่อวานนี้เจ๊หญิงเนี่ยมาหา
มากับพักพวกที่ทางคุณพิชัยเจ้าของคาแคร์เนี่ยเขารู้จัก

เพราะอยากจะเช่าที่ตรงคาแคร์ที่ไม่ได้เปิดแล้ว
มีเนื้อที่ประมาณสองไร่ เพื่อทำเป็นที่เก็บรถ

เดี๋ยวเจ๊หญิงเนี่ยจะทำธุรกิจจำนำรถ

เขามาคุยเรื่องจะเอารถรับจำนำมาไว้กับพี่
ให้เป็นที่เก็บ
เขาจะมาเช่าพี่เป็นที่เก็บรถดำน้ำ

พึ่งกันนั้นแล้วก็มาเป็นเรื่องธุรกิจนั้น
แต่เรื่องสาเหตุที่เขามาโดนยิงเราไม่รู้เลยไม่รู้เลย

ไม่รู้เหมือนเรื่องนั้นเรื่องส่วนตัวของเขา
ส่วนชาวบ้านที่อยู่ในระแวกที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้ นอนกันอยู่ในบ้าน

มีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
ทีแรกนัดแรกเนี่ยเขาคิดว่าเป็นหม้อแปลงระเบิดหรือเปล่า

พอนัดที่สองเขาบอกโอ้โหใช่แล้วนะ
เพราะมันมีเสียงคนกรีดร้องด้วยนะครับ

แถวหน้าบ้านเนี่ยแต่มันไม่เห็นใครแล้วนะฮะ
ไม่รู้ด้วยว่าคนร้ายเนี่ยหลบหนีไปทางไหนอย่างไร
ครั้งแรกนึกว่าเป็นเป็นหม้อไฟระเบิด
แต่พอพอนัดที่สอง
ก็ได้ยินเสียงคนกรีดร้องอะไรแบบนี้

ผมก็เลยวิ่งออกมาดูคนคนก็วิ่งผม

ข้างในเยอะไหมตอนนั้น

เขาบอกไหมว่าเอ๊ะมีอะไรกันข้างในเขาบอกไหม

พอเราได้ยินเสียงเนี่ยเราก็ออกมาดู

ก็มีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้ครับ

จุดเกิดเหตุเป็นร้านคาแคร์ที่ปิดไปนะฮะแล้วก็มีร้านอาหารกับร้านกาแฟที่อยู่ใกล้ใกล้
ซึ่งก็เหมือนกับเขาก็ยังไม่ได้เปิดแบบสมบูรณ์แบบอะไรประมาณอย่างนั้น
ก็เกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะไอ้ตอนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ตอนค่ำเนี่ยทำไมรถยนต์รถจักรยานยนต์รถกระบะเนี่ยเยอะเหลือเกิน
รวมแล้วแบบโอ้โหหลายสิบคันอะ
ที่ว่ามีคนกึ่งวิ่งกึ่งเดินกึ่งขี่กึ่งลากมอเตอร์ไซค์ออกไปจากที่เกิดเหตุใช่ไหมคะ
นี่เห็นไหมฮะพอเสียงปืนดังขึ้นโอ้โหออกมากันเต็มเลย
แล้วสังกษีที่ล้อมรั้วเอาไว้เนี่ยล้อมไว้แบบนั้นมันคืออะไรยังไง

มีอะไรอยู่ด้านในมีบ่งมีบ่อนอะไรยังไงหรือเปล่า
อันนี้ที่ตามรายงานที่เจ้าหน้าที่เขาตั้งข้อสังเกตนะ

อาจจะบังเอิญมาซื้อกาแฟมากินข้าวกันหรือเปล่า

ขยายแล้วค่ะไม่ต้องสงสัยอีกต่อไป

คือญาติอะญาติของเจ๊หญิงอะ

แล้วบ่อนเนี้ยไม่ใช่บ่อนแรกที่แกเปิดด้วย ที่ล้อมรั้วเนี่ยเหรอ?
ล้อมรั้วคือแกเปิดบ่อนจริงค่ะแล้วเปิดมาร่วมเดือนแล้ว
ตรงคาแคร์ตรงนี้นี่แหละ ไม่ได้มาเจรจาจะเช่าที่จำนำรถจอดรถอะไรเหรอ
ก็อาจจะเช่าที่แต่ว่าไม่ได้ทำที่จอดรถ โอ้โห
คือญาติคนนึงเล่าให้ฟังว่าตอนก่อนสองทุ่มเจ๊หญิงเนี่ยมาบอกบอกว่า
เดี๋ยวจะกลับไปอาบน้ำที่บ้านนะแล้วเดี๋ยวจะกลับมาที่นี่อีกรอบหนึ่ง
ครับตอนนั้นก็บอกเออเจ๊หญิงก็ดูปกตินะ
ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกไปหลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนสองนัดเหมือนกัน
แต่อยู่ในครัวก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงตอนนั้นคนในบ่อนก็เยอะด้วย
น้าอีกคนนึงของเจ๊หญิงก็บอกนะคะว่าตอนแรกที่ได้ยินเสียงปืนก็ไม่คิดว่าปืน
ครับนึกว่าประทัดแต่มีคนในบ่อนวิ่งมาบอก
พี่หญิงโดนยิงพี่หญิงโดนยิงแบบเนี้ย ก็เลยรีบวิ่งไปดู
แต่ก็ไม่ทันเห็นว่าคนร้ายคือใครนะคะ
เมื่อประมาณสองวันที่ผ่านมามีความผิดปกติเกิดขึ้นที่บ่อนอยู่เหมือนกัน
คือมีคนแปลกหน้าเข้ามาอยู่ในบ่อนมาบ่อนแต่ไม่เล่นพนัน
ครับ ลักษณะเหมือนมีพิรุษด้วยเหมือนจะล้วงปืนที่เอวตลอดเวลา
แต่พอวันนี้เนี่ยพอหญิงโดนยิงเข้าไปเนี่ย

ก็มีน้องผู้ชายในนั้นบอกว่ามีคน
มีคนแปลกหน้าเหมือนแปลกหน้าเข้ามาอยู่ในบ่อนวันนี้
แล้วก็ท่าทางเหมือนจะมีพิรุษและทำท่าเหมือนจะล้วงปืนอยู่ใกล้ใกล้
พี่หญิงตลอดถ้าสมมุติว่าพี่หญิงไม่ไปอาบน้ำ
ตอนแรกเราไม่ได้ใส่ใจ
พอตอนหลังก็ที่เห็นว่าคนในบ่อนอีกคนอะ

คนนี้น่าจะน่าสงสัยที่สุด
แต่มันสายไปแล้วไงตอนนั้น ค่ะค่ะค่ะบอกผู้หญิงไม่ทันแล้ว บอกไม่ทันแล้ว

จับมาได้เลย ไม่อยากให้หลานตาย
ฟรี มันไม่น่ามาทำกันถึงขนาดนี้ใช่ไหม พี่หญิงแกมีปัญหาอะไรกับ
ก็น้าก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างค่ะ

วันนี้เราได้เพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมจากแม่ของผู้ตายด้วยนะคะ
คือวันนี้เนี่ยแม่แล้วก็ยายของผู้ตายเนี่ย
เชิญพระสงฆ์มาหนึ่งรูปมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตรงจุดเกิดเหตุอะค่ะ

บอกว่าขอให้จับตัวคนร้ายให้ได้
แม่บอกแบบนี้ค่ะว่าแม่ยอมรับว่าลูกแม่เนี่ยทำบ่อนจริง
มาเปิดที่คาแคร์ตรงจุดเกิดเหตุได้หนึ่งเดือนกว่า

แต่บ่อนตรงนี้ลูกแม่ไม่มีปัญหากับใครเลยนะ

ถ้าจะถามถึงปัญหาที่มีจริงมันคือบ่อนอีกที่หนึ่ง
คือเจ๊หญิงเนี่ยไปเปิดบ่อนอยู่ที่พื้นที่อำเภอคีรีรัฐ
ตอนแรกบ่อนตรงนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีลูกค้าเท่าไหร่
ผ่านไปประมาณสักสี่ถึงห้าเดือนอุ้ยลูกค้าเริ่มเยอะขึ้น
พอลูกค้าเริ่มเยอะขึ้นอันนี้แม่พูดนะคะ
มันก็เลยมีค่าตงเกิดขึ้น เหรอ
แม่พูดว่ามันมีค่าตงอธิบายคำว่าค่าตงหน่อยได้ไหมคะพี่อุ๋ย

แล้วค่าตกไม่ถูกนะคะสี่แสนถึงห้าแสนต่อวัน
รายวันสี่แสนถึงห้าแสน
ทีนี้แม่บอกว่าที่มันน่าตกใจกว่านั้นก็คือ
พอคนใหญ่คนโตในพื้นที่
เห็นว่าบ่อนของลูกสาวแม่ที่คีรีรัฐ
ฮุบบ่อนไปเป็นของตัวเองเลย
ใช้คำว่าคนใหญ่คนโต
แต่ไม่รู้ว่าใครแม่ไม่ได้บอกชื่อ

ฮุบบ่อนลูกแม่ไปเป็นของตัวเองเลย
ครับก็เลยลูกแม่เลยต้องย้ายที่ทำบ่อนไง

ก็เลยย้ายมาทำตรงคาแคร์ตรงนี้นี่แหละ

ตรงที่ย้ายมาเนี่ยคือพื้นที่อำเภอเมืองแล้ว
ใช่ค่ะที่สุราธานี
มีนะแม่ว่ามันมีมันมีปัญหามาจากบ่อนคีรัฐนู่นแต่ก่อนมันเปิดคีรัฐอำเภอคีรัฐอะ เหมือนว่าตอนแรกพี่หญิง มีปัญหาอะไรกันตอนนั้น

สี่ห้าเดือนแหละมันก็มีลูกค้าขึ้นมามันก็มีตรงเยอะ มีตรงเยอะ
ประมาณสี่ห้าแสนต่อวันนะ แล้วทีนี้คนก็คนมีคนใหญ่คนโตเลยนะแม่ไม่ต้องไปบอก
เขานะคนใหญ่คนโตเขาก็ไปไปฮุบบอลของพี่หญิงอะฮุบบอลของพี่หญิงอะเอามา

อยู่มาพี่ที่นู่นเขาเจ๊งแล้วพี่หญิงก็มาเปิดตรงนี้ จ้ะ ค่ะ ค่ะพูด มาเปิดตรงนี้ต่อ แล้วเขาก็จะมาทำตรงนี้ เราคิดว่าประเด็นน่าจะมาจากตรงนั้น
จริงเราไม่ได้พูดเรื่องหรอก เราเราเป็นฝ่ายเสียหายเราก็ต้องพูดได้
เราตายอะลูกเราตายอะ ตอนนี้ทุกคนในครอบครัวก็กลัวหมดเพราะไม่รู้ว่า จะ
ไม่กลัวหรอกแม่ไม่กลัวมันจะทำอะไรมันก็มาแต่
อยากให้เขาจับมาให้ได้ไม่ว่าจะใหญ่โตแค่ไหนใช่ไหม
อยากค่ะอยากมากเลย อยากมาก
นี่เป็นข้อมูลที่แม่ผู้ตายเขาอ้างนะครับ
ค่ะ คือ เท่ากับว่าเจ๊หญิงเนี่ยตอนนี้เนี่ย ที่แม่เขาอ้างนะ ค่ะ
เคยเปิดบ่อนที่อำเภอคีรีรัฐ ที่สุราธานี ใช่ ค่ะ
ล่าสุดย้ายมาเปิดบ่อนที่อำเภอเมืองสุราธานี ค่ะ
คือถ้าข้อมูลเป็นอย่างนี้เนี่ยตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง

ก็จริงคุณผู้ชมถามมาเยอะนะหลังจากฟังคำสัมภาษณ์แม่ว่า
แล้วนี่ตำรวจรู้ไหมว่าในพื้นที่มีบ่อน
เขาคงไม่รู้หรอกถ้ารู้เขาก็ไปจับแล้วสิ
ใช่ไหมเนี่ยไปแอบเปิดกันเนี่ยแล้วฝ่ายปกครองกับตำรวจเขาก็เดือดร้อน
เดี๋ยวเขาเนี่ยต้องล่ามือปืนแล้วต้องมาเนี่ยไล่ปราบบ่อนอีกนะเนี่ย
ต้องไปไล่ถามด้วยนะว่าค่าตงสี่แสนห้าแสนรายวันจ่ายให้ใคร
ค่าตงนี่คือคุ้มครองดูแลใช่ไหม?
มันมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยใช่ไหม

เออสะดุ้งเลยนะคะ อืมอ่า

บอกว่าพี่ของเธอเนี่ยเป็นคนดูแลรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างภายในบ้านภายในครอบครัว
นี่คือเจ๊หญิงนะฮะ ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ นี่คือเจ๊หญิง ด้านขวานะคะ
น้องสาวบอกว่าปกติเจ๊หญิงพี่สาว ไม่เคยมาปรับทุกข์ไม่เคยมาบ่นอะไรให้ฟัง
เพราะกลัวว่าครอบครัวจะหนักใจ
ส่วนเรื่องที่พี่สาวถูกสังหารน้องสาวบอกว่าทุกคนในครอบครัวรู้หมดว่าฝีมือใคร

รู้ว่าใครเนี่ยทำพี่สาว รู้ด้วยว่าปมปัญหาเนี่ยเกิดจากอะไร โอ้
เอาเป็นว่าขอให้ตำรวจเนี่ยจับตัวมือยิงให้ได้ก็แล้วกัน
จับได้เมื่อไหร่เชื่อว่าสาวถึงคนวงการได้อย่างแน่นอน
ก็ดูแลเกือบทุกค่าตอน
เราไม่พุ่งเป้าค่ะเราก็ต้องต้องดูไปตามเดี๋ยวจับคนร้ายได้ก็รู้แหละ นะ
พี่ไม่พุ่งเป้าไปที่ใครค่ะเพราะว่าเราเราเราจับมือใครดมไม่ได้ไง
อยากให้เขาเอาลงมาโทษ ใช่ใช่แค่ถ้าจับคน
ถ้าจับคนยิงได้ก็คือจบมันก็มันก็จะสับถึงตัวมันเองใช่ไหม
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายนะครับญาติญาติไปรับศพของเจ๊หญิงมาแล้วนะครับ
หลังจากส่งไปชนะสูตรเรียบร้อยที่โรงพยาบาลสุราชธานี
ก็มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านแล้วฮะบ้านอยู่ที่อำเภอพุนพินนะครับ
สุราชธานี ก็แน่นอนแล้วครับว่าก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
นิมนต์พระไปเชิญดวงวิญญาณมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
เดี๋ยวจะตั้งบำเพ็ญกุศลศพสี่วันนะครับและจะชาปนกิจวันเสาร์ที่จะถึงนี้
ส่วนเรื่องทางคดีตำรวจบอกว่าตอนนี้มุ่งปมสังหารอยู่สองเรื่องนะครับ
หนึ่งก็คือความขัดแย้งส่วนตัวของผู้ตายเกี่ยวกับธุรกิจรับจำนำรถ
นี่นะฮะสองก็คือเรื่องหนี้สิน และตอนนี้กำลังสืบสวนข้อเท็จจริงว่า
มีการลักลอบเล่นการพนันกันจริงหรือไม่ในพื้นที่เกิดเหตุ
นี่เห็นไหมอรัชพร ตำรวจกำลังจะสืบแล้ว ว่ามีการลักลอบเล่นพนันกันจริงหรือไม่ ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ญาติเขาบอกแล้วว่ามีไงคะ อ๋อต้องสืบก่อน ก็เดี๋ยวต้องไปสืบต่อ
แต่เล่นมาเดือนหนึ่งแล้วนะ เล่นมาเดือนหนึ่งแล้วนะ
เราต้องไปสืบก่อน โอเคค่ะ ต้องไปสืบก่อน อ่านี่ฮะ คือตำรวจบอกว่า
หลังจากได้รับข้อมูลนะว่าเออไอ้ที่เขาล้อมรั้วกันอย่างนี้
คนออกมาเยอะนี่เห็นไหม เนี่ยเขาเปิดบ่อนเนี่ยเขาออกมาจากบ่อนกันเนี่ย
ส่งสายตรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีนะ ทันทีเลยเหรอคะ?
ใช่ ไม่มีอะไรที่บ่งชี้ว่าสถานที่นั้นมีการเล่นพนันเลย เจอไหม

มันก็เข้าไปแล้วอะ ใครจะไปทิ้งหลักฐานไว้อะถ้าทิ้งใช่ไหม เออ
อาจจะเก็บไปหมดแล้วก็ได้แต่เอาเป็นว่าตำรวจเขาบอกไม่พบสิ่งบ่งชี้ว่าสถานที่ดังกล่าวมีการเล่นการพนัน
ส่วนประเด็นที่ญาติเขาติดใจเรื่องความขัดแย้งกับหุ้นส่วนคนหนึ่งของเจ้าหญิงเนี่ย
ไม่รู้หุ้นส่วนอะไรนะ เดี๋ยวตำรวจจะไปสืบสวนหาข่าวเออว่าหุ้นส่วนคนนั้นเป็นใครอะไรยังไง
คนร้ายที่ลงมือก่อเหตุคาดว่าจะเป็นคนนอกพื้นที่ แล้วต้องเตรียมการมาอย่างดี
มาดักซุ่มมาสังเกตการณ์อยู่แล้วพอเห็นว่าเจ๊หญิงเขาเดินมาลานจอดรถ
เขาบอกญาติใช่ไหมว่าจะไปอาบน้ำที่บ้านอะไรอะ พอเดินมาลานจอดรถก็ เนี่ยก็ตามไปแล้วก็ยิงเลย
หลังเกิดเหตุเนี่ยขี่จักรยานยนต์หนีออกจากที่เกิดเหตุไปด้วยความรวดเร็ว
ตอนนี้กำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่ แล้วไปตรวจสอบเส้นทางหลบหนีเนี่ย
ยังไม่เจอเบาะแสเลย ไม่เจอเลยเหรอคะ?
เอามาขอคุณภูริพัฒน์บุญนินไปก็ได้ ไม่รู้ภูริพัฒน์ไปเอามาจากไหน
แต่จริงขอญาติญาติผู้เสียชีวิตก็ได้เพราะเขาบอกว่าเขาพอจะรู้ว่าคือใคร
เขาก็บอกว่าเขาดูแลบ่อนอยู่จริงมาขอข้อมูลได้นะ
ตามรายงานตำรวจคาดว่าอาจจะมีการเปลี่ยนรถเพื่อหลบหนีไปต่อหรือเปล่า
ประมาณอย่างนั้น แต่ที่คุณภูริพัฒน์บอกก็คือที่คาแคร์เนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดตัวหนึ่ง
แต่ตอนนี้ตำรวจถอดไปแล้ว คาดว่าอาจจะเห็น นี่นี่คาดว่าตรงเนี้ย น่าจะพอเห็นว่า พฤติกรรมของคนร้าย ค่ะ
นี่เห็นไหมที่ตำรวจขึ้นไปถอดเมื่อสักครู่นี้ อ๋อเมื่อกี้ใช่ไหมคะ?
ที่ปีนขึ้นไปอะนี่นี่ตรงนี้ตำรวจถอดไปแล้ว กล้องตัวนี้นี่เอง
ถ้ามันไม่เสีย อุ้ยนี่คนเยอะมากเลยที่คาแคร์ หรือมันไม่ได้ถูกถอดปลั๊กเอาไว้
แต่ถ้าใช้งานได้เนี่ยมันชี้ไปที่ลานจอดรถอย่างแน่นอนที่เจ๊หญิงถูกยิง
ซึ่งญาติเขาบอกถ้าจับตัวมือยิงได้เนี่ย
สาวไปถึงคนวงการได้อย่างแน่นอน
อันนี้ที่ญาติเขามั่นใจว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ

ก็ต้องให้เวลาตำรวจในการทำงานด้วยนะคะ
คุณผู้ชมก็บอกเหมือนกันว่าเมืองไทยไม่ค่อยมีหรอกบ่อน
เพราะว่าตำรวจเขาทำงานกันอย่างเข้มแข็ง

ก็ เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน
คุณขำอะไร คุณขำทำไม

เอาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ